ประเด็นร้อนทางด้านการเมืองกันหน่อยนะคะ
แม้ว่าเราจะได้เห็นชมหน้าค่าตานายกรัฐมนตรี

เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยนะคะ
แต่จะบอกว่างานงอกก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่า

มีการล้มดิวกันก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะพักประชาธิปัตย์กับพักภูมิใจไทย

ท่านเนี่ยก็คือสองพักเนี่ย

อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
คือก่อนหน้านี้นะโดยเฉพาะพักประชาธิปัตย
เขาบอกว่าคือเอาไปเลยเจ็ดคนแปดตำแหน่ง
โดยเฉพาะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ท่านนี้ค่ะ

ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวบอกว่าจะได้เป็นรองนายกรัฐมนตรี
ควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่ากระทรวงเกษตรที่ให้พักประชาธิปัตย์
พลังประชารัฐจะขอคืน
แลกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
พ่วงกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เอาไหมพลังประชารัฐบอกแบบนี้
หรือถ้าไม่เอาก็เอากระทรวงเกษตรมาให้คุณสมศักดิ์เทพสุธิน
แลกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
และกระทรวงอุตสาหกรรมก็ถือว่าเป็นสองกระทรวงใหญ่นะ
แต่ไม่รู้ล่ะล่าสุดค่ะคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็บอกว่า
คือในส่วนของพักประชาธิปัตย์ลงตัวแล้วนะ
ได้ข้อยุติแล้วนะแล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนั้น
ก็คือตามดิวที่มีการคุยก่อนหน้านี้
ก่อนที่พักประชาธิปัตย์จะกระโดดเข้ามา
ร่วมกับพักพลังประชารัฐในการจัดตั้งรัฐบาล
คือก่อนหน้านี้พูดคุยทุกอย่างจบหมดแล้ว
ซึ่งรวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ที่คุณจุรินพูดเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า
พลังประชารัฐต้องแก้รัฐธรรมนูญนะ
ทุกอย่างได้ข้อสรุปแล้วนะคะ
ส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็วันนี้มีการพูดถึงกรณีคุณสิริพงศ์
อังคสกุลเกียรติหรือว่าเสียโต้งสสศรีสะเกด
ที่มีการงดออกเสียงสวนมติภักดิ์นะคะ
คือวันนี้เสียหนูคุณอนุทินบอกว่า

จริงแล้วพักไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ

ซึ่งพักเองก็เคารพ
คุณสิริพงศ์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยตอนที่โหวตสวนมติพัก
ก็เดินมาขอโทษแล้วทุกอย่างก็จบแล้ว

คุณอนุทินพูดชัดเจนเลยนะคะบอกว่าไม่ขับออก

ตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยต่าง

คือพักพลังประชารัฐสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยนะว่า

จริงแล้วพักภูมิใจไทยเขาภูมิใจมากเลยนะ
ถ้าได้ครอบครองตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคม

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตอนนั้น
คุณโสพลสารำก็สังกัดพักภูมิใจไทย

อยากสารต่อในสิ่งที่ข้างเอาไว้นะคะ

จะเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
แต่เอาล่ะเสียหนูบอกว่าก็ไม่นะ

ที่สนับสนุนผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับคุณสิริพงศ์นะคะ
เปิดเผยเหตุผลที่เมื่อวานตัดสินใจงดออกเสียง
บอกว่าตัวของเขาเองไม่ได้มีอคติกับพลเอกประยุจันทร์โอชานะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นการทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนว่า
จะสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักเป็นนายกเพียงคนเดียว
นอกจากนี้ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่นะคะ
นายสิริพงศ์บอกว่าจริงแล้วพักก็คือพูดถึงการทำงานนะคะ
พักมีความพยายามหาทางออกให้กับประเทศ
เราพยายามจริงจังที่จะเป็นคั่วที่สามให้ได้ก่อนหน้านี้
แต่มันไม่เกิดขึ้นแล้วพอมันไม่เกิดขึ้นความเห็นก็แตกต่างหลากหลาย
ผู้ใหญ่ก็เลยให้เหตุผลแบบนี้ถ้าจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนให้ได้
ในเมื่อเป็นทางเลือกที่สามไม่ได้ก็เอาอย่างนี้ละกัน
ทำนโยบายของพักให้เกิดเป็นจริงขึ้นมา
เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนแล้วก็มองว่าทุกพัก
การที่ไปทำคำมั่นสัญญาไว้ตอนหาเสียง
ก็ต้องทำให้ได้แบบนั้นจริงๆเช่นเดียวกันนะคะ จะโหวตหมดทุกอย่างเลยไหมฮะต้องผ่านกฎหมายร่วมกับพลเอกประยุทธ์อย่างนี้คุณจะโหวตไม่เอาหมดเลยป่ะทุกอย่าง
เกี่ยวหรอกครับผมก็ ผมทำตามหน้าที่ครับผมทำตามหน้าที่อันไหนถูกผมก็ทำ นะครับอันไหนถูกผมก็
ทำอะไรผิดผมก็ทำผมรักษาผมรักษาคำพูดที่ผมให้ไว้กับคน ผมพูดอะไรผมก็รักษาอย่างนั้น เท่านั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เราได้คิดไหมคะว่าหลังจากนี้การทำงานในพรรค
ก็ผมคิดหนักครับผมคิดหนัก
แต่สุดท้ายเมื่อทำไปแล้ว
สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือ ยืดอกแล้วก็ รอรับผลของมัน
ตอนนี้รู้สึกอึดอัดกับการทำหน้าที่เป็นสสในนามพรรคภูมิใจไทยไหมคะ
ก็ไม่ครับผมรักพักภูมิใจไทย
นี่ไงน่าภูมิใจลูกผู้ชายตัวจริงนะคะ
ยืดอกเลยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำลงไป
สำหรับคุณสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติสสศรีสะเกด
เขตหนึ่งพักภูมิใจไทยเมื่อวานเนี่ยมีน้ำตาด้วยนะ
หลังจากที่ขานไปแล้วว่างดออกเสียงเนี่ยมีน้ำตาด้วย
แล้วก็มีช็อตหนึ่งที่สื่อไปจับภาพมาได้
เอาล่ะไม่เป็นไรนะคะทุกคนเข้าใจนะเสียโต้งนะ
แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกว่าเขาต้องทำตามคำมั่นสัญญา
ก็ต้องเข้าใจเขานะเพราะว่าเขาเป็นสอสอเขต
ไม่ใช่สสปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งสสเขต
ต้องไปสัมผัสกับประชาชนโดยตรง
แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามคำที่พูดไว้กับประชาชน
แล้วคุณจะเอาหน้าไปมองประชาชน
ตาดำที่คุณไปสัญญาได้ยังไงถูกไหม
ไม่เป็นไรให้อภัยแต่ไม่แน่ใจว่าใครให้อภัยนะ
ไม่ได้อยู่ในเขตนั้นนะ คุณผู้ชมย้อนกลับมาเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีอีกนิดหนึ่งนะคะ
โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
กระทรวงนี้คือเขายื้อแย่งกันอยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพักประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยและพลังประชารัฐ

คุณสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำกลุ่มสามมิตรในภักดิ์พลังประชารัฐ
เรื่องของการจัดสรรโคต้าตำแหน่งนายกขออภัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร

บอกว่าถ้าเกิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ตามที่ได้มีการหาเสียงเอาไว้ในภาพรวมเนี่ย
ก็อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นได้
แต่เอาล่ะก็ยังคงปลอบใจตัวเอง
นับหนึ่งกระบวนการมันเพิ่งเริ่มนับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นสุดท้ายคนสุดท้ายที่จะตัดสินใจ

สำหรับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ดูนายกนิดนึงค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะ
วันนี้ก็นี่ค่ะสีหน้าค่าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
โอ้เดินมาอย่างหล่อเลยขอบคุณขอบคุณ
พนมมือไหว้ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่โหวตให้ตัวเอง
ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัยนะวันนี้ดูท่าทางอารมณ์ดีนะ
การขอบคุณนี่ไม่ใช่ขอบคุณเสียงจากประชาชนนะ
ขอบคุณเสียงจากคนที่ลงคะแนนให้เมื่อวาน

ค่ะ อ่านโพยอะไรเนี่ย มาดูเหตุ
ก็ถือว่าบรรยากาศเขาก็ขอบคุณนั่นแหละนะคะ
นายกรัฐมนตรีรวมทั้งก็ขอร้องประชาชนบอกว่าหลังจากนี้ไป
การทำงานก็ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนด้วย
นโยบายอะไรต่างไปประชาชนต้องให้ความร่วมมือ
เพื่อการพัฒนามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อ